ร่วมพิธีบวงสวงฉลองยอดวิวสิบล้านวิวของหนุ่มเต๋าภูสินค่ะ

เมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มเต๋าเนี่ยได้ตั้งโต๊ะ
ทำพิธีบวงสวงถวายเครื่องสักการะบูชา
พร้อมกับพานบายสีพญานาคผลไม้เครื่องเส้นไหว้
แด่องค์พญาศรีสัตนคราช
พร้อมกับประกอบพิธีพรามตามประเพณีความเชื่อ

ที่ช่วยให้ยอดวิวเพลงมนรักพระธาตุพนม

ยอดวิวตอนนี้สิบล้านวิวแล้วค่ะ ใช่ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในวันที่ปล่อยเพลงเจ้าตัวก็ได้มาตั้ง โอ้โหเยอะนะเนี่ย
วงสวงขอองค์พญานาคที่นี่เหมือนกัน
เมื่อวานนี้นะคะหนุ่มเต๋าก็ได้จัดนางรำมารำถวายพ่อปู่พญานาค

ก่อนที่เจ้าตัวจะได้ถวายเสียงร้องเพลงมนรักพระธาตุพนม
คู่กับลูกทุ่งสาวร่วมค่ายนี่เลยค่ะ

ถวายให้กับองค์ปู่พญานาค
แล้วก็ให้ชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมงานได้ฟังกันอีกด้วย
แน่นอนนะคะว่างานมงคลแบบนี้มีหรือคะ
จะพลาดเรื่องราวของตัวเลข

ขอโชคขอลาบจากองค์ปู่พญานาคด้วย
ซึ่งเลขที่จุดได้ก็คือ

เพราะช่วงสัมภาษณ์หนุ่มเต๋าเขายังมีพูดถึงเรื่องราวของตัวเลขอีกเพียบเลย
แต่จะเป็นเลขอะไรบ้างไปฟังค่ะ
จากวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ
ก็ได้มีโอกาสเปิดซิงเกิลใหม่มนต์รักพระธาตุพนมนะครับ

แต่ว่าเรา ฉลองครบรอบ สิบ ล้านวิว
แล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองให้กับจังหวัดนครพนมที่กำลังจะก้าวเข้าสู่เทศกาลออกพรรษาเนาะ

มาไหลเรือไฟนำกันนะครับในวันออกพรรษาครับ
โหยังไงล่ะ
บอกแล้วว่าเรามีตัวเลขมาฝากเขาย้ำเมื่อกี้แล้วนะ
เพลงเนี่ยปล่อยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้า
และวันที่เขาไปบวงสวงก็คือเมื่อวานนี้วันที่แปดเดือนเก้านะคะ
ฉลองยอดวิวสิบล้านวิว
แต่ว่างานน่าไปมากเลยไหลเรือไฟนั่น
ใช่ ช่วงนี้ก็ออกพรรษาพอดีไงเชื่อในสิ่งที่

แล้วก็ทำความดีด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญ